คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวดีที่น่าชื่นชมกันบ้างนะคะ
ชาวเน็ตเขาก็แชร์กันเพื่อชื่นชมคนที่อยู่บนรถเมย์เป็นรถปอ
สายเจ็ดหกวิ่งสแหมดำประตูน้ำนะคะ
มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือมีผู้โดยสารคนนึงเขาก็สูงวัยแล้วนะคะเป็นผู้หญิง
เกิดอาการแบบไม่สบายขึ้นมาเหมือนกับจะหายใจไม่ออกอะค่ะ
ทุกคนก็เลยรีบกันช่วยแล้วก็คนขับรถเมคันนี้ก็รีบพาไปส่งโรงพยาบาล
คือขออนุญาตออกนอกเส้นทางส่งคนป่วยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ
บอกว่ารถปอเจ็ดสิบหกเดินรถไปถึงสะพานตากศิลป์ช่วงลงสะพาน
มีผู้โดยสารเป็นผู้หญิงสูงอายุกำลังเป็นลมค่ะหายใจติดขัด
ผู้โดยสารคนอื่นก็ช่วยเหลือนะคะตะโกนบอกพนักงานขับรถว่าผู้โดยสารเป็นลม
จากนั้นค่ะพนักงานเก็บค่าโดยสารก็เข้าไปช่วยเหลือคนป่วย
พนักงานขับรถก็ตะโกนแจ้งผู้โดยสารบนรถทุกคนว่าขอพาผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลก่อน
ผู้โดยสารบนรถทุกคนก็พร้อมใจกันให้ความร่วมมือค่ะ
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับพนักงานขับรถคนนี้นะคะ
นายทวีทรัพย์ฤทธิ์สำเร็จพนักงานขับรถปอเจ็ดสิบหกไปคุยที่อู่รถแสมดำค่ะ
เขาก็เล่าว่าตอนนั้นค่ำแล้วนะคะช่วงจังหวะที่ผู้โดยสารไม่สบายเนี่ย
ผู้โดยสารเต็มรถเลยขับรถลงสะพานตากศิลป์
ได้ยินเสียงตะโกนเรียกจากผู้โดยสารด้านหลังว่ามีคนเป็นลม
จากประสบการณ์ขับรถโดยสารมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะคะ
แต่สังเกตเห็นว่าผู้โดยสารคนนี้มีอาการเหมือนกับแม่ของตัวเองอะค่ะ
ที่เป็นโรคหัวใจ แล้วคุณแม่ของตัวเองเนี่ยเสียชีวิตนะ
ก็เลยยิ่งเป็นห่วงครับก็เลยขออนุญาตผู้โดยสารที่อยู่บนรถทุกคนว่าขอขับออกนอกเส้นทางนะ
เพื่อไปส่งคนป่วยที่โรงพยาบาลค่ะ พอมาถึงป้าย บี ที เอส วงเวียนใหญ่ ได้ยินเสียงป้าคนป้าผู้นี้บอกว่าหายใจไม่ออกครับหายใจไม่ออกก็ แบบเหมือนตะโกนเรียกชื่อลูกลูกชายบอกว่า
ลูกชายว่ามาช่วยด้วยช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ด้วยอันนี้พอพอผมได้ยินว่า ผู้คุณป้าคนนี้ หายใจไม่ออกคือตอนนี้เราต้องตัดสินใจเลยว่าเราจะต้องนำผู้ป่วยผู้นี้คนนี้ไปถึงโรงพยาบาล ที่ใกล้ที่สุด
เนี่ยค่ะต้องชื่นชมนะคะ
ทีนี้ค่ะกระเป๋ารถเมย์ค่ะพนักงานเก็บค่าโดยสารนางสาวอารยาขวัญเต่า
ก็บอกว่าผู้โดยสารคนนี้ค่ะที่เขาไม่สบายนะคะ
ขึ้นมาจากซอยศรีลมเก้า
รถก็ขับไปเรื่อยตามเส้นทางพอลงสะพานสมเด็จพระเจ้าตักศิลป์

ก็มีคนตะโกนว่ามีคนเป็นลมมีคนเป็นลมนะคะ

ก็เจอผู้โดยสาร หน้ามืดเป็นลมตัวเองกับผู้โดยสารอีกคนเป็นพยาบาลนะคะ
ก็ช่วยกันพยุงไปนั่งพักที่เบาะหน้าแล้วก็พยายามเรียกพยายามให้ดมยาดมปฐมพยาบาลเบื้องต้นแต่อาการไม่ดีขึ้นก็เลยบอกให้คนขับไปส่ง
โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าหรือว่าโรงพยาบาลทหารเรือนะคะ
พอไปถึงโรงพยาบาลตัวกระเป๋ากับผู้โดยสารอีกสองสามคน
ก็ช่วยพยุงคุณป้าเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
จนถึงมือคุณหมออย่างปลอดภัย
เหตุการณ์นี้ต้องขอบคุณน้ำใจทุกคนที่อยู่บนรถคันนี้ค่ะ
ทุกคนพร้อมใจกันช่วย
นำคุณป้าไปส่งโรงพยาบาลด้วยความเต็มใจ
ต้องขออนุญาตไปส่งผู้โดยสารที่ป่วยไปโรงพยาบาลนะคะ
เขาก็ยินยอมค่ะเขาก็โอเคอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็
เราก็ไปก็พาไปโรงพยาบาลถึงโรงพยาบาลก็รอ
แล้วก็มีผู้โดยสารคนนึงเขาอาสาอยู่เป็นเพื่อน
ก็คือแต่ว่าติดต่อลูกได้แล้ว
ก็คือหนูอยู่จนว่าเอาบัตรให้พยาบาลเรียบร้อย
แล้วก็ติดต่อลูกได้แล้วติดต่อ
คือลูกเขารับรู้ก็คืออยู่ที่นี่อะไรอย่างนี้

ก็คือรับวิ่งส่งผู้โดยสารตามปกติค่ะ
ก็คืออยากจะชื่นชมทั้งสองท่านทั้งสองทั้งสองท่านนะครับว่า
ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีและถูกต้อง
แล้วก็มีการแบบเหมือนกับประชาสัมพันธ์ให้คนบนรถทราบอะไรอย่างนี้ครับ
คือถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเลยว่าเสียเวลาอะไรเลยนะครับ อืม
สำหรับอาการของผู้ที่ ต้องไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
ผู้โดยสารที่เจ็บป่วยกระทันหันนะครับ
บอกว่าผู้ป่วยมีอาการหน้ามืดเนื่องจากเกลือแร่ต่ำ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับแล้วญาติก็มารับกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ
เราเจอลูกสาวของคุณป้านะครับที่ให้สัมภาษณ์กับเราทางโทรศัพท์นะครับ
บอกว่าต้องขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือคุณแม่
แม่มีโรคประจำตัวก็คือโรคความดันแล้วก็โรคเกา
ซึ่งไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นขณะโดยสารรถเมย์
ผู้โดยสารทั้งคันรถแล้วก็พนักงานต้องมาส่งที่โรงพยาบาล
ก็ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ทุกคนเสียเวลาแต่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือ
ใช่ค่ะคืออันนี้ขอบคุณแล้วเพราะว่าทุกคนก็ต้องเสียเวลาด้วยแล้วก็คนขับก็ขอบคุณมากเลยค่ะที่เขาแบบ วนรถมาส่งถึงโรงพยาบาลแบบก่อนที่จะไปส่งผู้โดยสารคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็
ขอบคุณที่เขาแบบเป็นห่วงอะไรจริงๆเลยค่ะอยากให้

เคสไม่ว่ากรณีไหนก็ขอให้แบบทุกคนใจเย็นแล้วก็ช่วยกัน
ทุกอย่างมันจะได้ผ่านไปพ้นไปด้วยดีแล้วก็คนไข้เองก็จะได้ปลอดภัยด้วยอะค่ะ
ที่ตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางรถช่วยเหลือผู้โดยสาร
ทางองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมกให้ความสำคัญเรื่องนี้อยู่แล้ว
ก็จะมีการจัดอบรมการช่วยเหลือดูแลในภาวะฉุกเฉินนะคะ
ซึ่งพนักงานทั้งคู่ก็ถือว่า
แต้มสะสมในการทำความดี

ก็เดี๋ยวจะมอบรางวัลให้กับพนักงาน

ขอสมกบอกว่าจะมีการพิจารณาจัดอบรมเพิ่มค่ะ
เพื่อเวลามีเหตุฉุกเฉินภาวะร้ายแรงอะไรเกิดขึ้น
จะได้ช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนะคะ
ซึ่งเราทุกคนก็ฝึกไว้ก็ไม่เสียหายนะฮะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราสามารถเจอเจอได้โดยไม่รู้ตัวจะได้ช่วยกันได้นะครับ